ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็มีภาพหลายมุมนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์บนท้องถนนลักษณะมันก็
คลาสสิกอะเกิดบ่อยเบียดกันบีบแร่ใส่กัน
แล้วก็ลงมาทะเลาะกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยโชคชัยสี่
ซอยหกสิบเก้าอะนะคะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ลงมาดิ ลงมา ลงมาดิ แรงหนา แก่แล้วเป็ด ทหารโคตรเกลียดเลยพี่ควรทหาร

เป็นสิ่งที่เราไม่มี
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว

ขนาดนี้วะ ฮะ ทำไม

เฮ้ย พี่พี่ไปห้ามเขาหน่อยพี่

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
คือเรื่องนี้สุดท้ายเขาก็แยกย้ายกันนะ
ไม่ได้มีเหตุบานปลายอะไร
แต่ประเด็นคือโชคชัยสี่อะครับ

ใช่ฮะ นี่เห็นไหมข้างหลังเนี่ย คุณคุณภาคภูมิ

ใช่รถติดยาวเลยอะ

แล้วก็ที่เขามาตะโกนโวยวายใส่กันเนี่ย

เพราะว่าสุดท้ายที่เขาทะเลาะกันเขาแยกย้ายกันไปได้
ดูนะทั้งทั้งสองฝั่งเห็นไหมฝั่งนี้เขาก็

ครับเดี๋ยวดูภาพอีกมุมหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายกันเอาไว้ได้นะคะ
คือเขาก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดจากอะไร
แต่เขาจะเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มเหมือนกับไปบิดกุญแจรถอะ
แล้วก็กลับมาที่รถแล้วขับออกไป

คนเสื้อส้มที่เป็นคนขับรถเก่งไม่แน่ใจว่าไปดึงกุญแจรถของรถจักรยานยนต์

ทีนี้ค่ะคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

กล้องวงจรปิดของร้านแถวนั้นนะคะ

ก็ทะเลาะกันนี่แหละ

ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์

สาเหตุก็คือรถจักรยานยนต์
คันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรถของเพื่อนเขา
ไปรับรถจากซอยลาดพร้าววังหิน ห้าสิบสอง

ความเร็วประมาณสักสามสิบสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้น

บีบแร่ไล่เพราะว่าเขาขี่ช้า

เขาก็ต้องเบี่ยงไปทางขวาแต่รถเก่งไม่ยอมให้ไป
แล้วมาถามเลยให้มันรู้เรื่องว่าจะเอายังไง

ผู้ชายคนที่อยู่ในรถเนี่ยค่ะ

เอาทหารแล้วยังไงทหารจริงหรือเปล่า
เป็นทหารแล้วมาเบียดรถคนอื่นได้เหรอ
ก็เลยเถียงกันตามคลิปภาพนะคะ

ทีนี้ผมก็เลยขับเรื่อยขับมาช้า

ผมก็เลยกำลังเอาไปทำที่ร้าน
ก็คือขับผ่านบ้านผมไปเอาของก่อน

ใช่ครับมีกล่องอุปกรณ์มีปัจแจ

ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถ

เราเริ่มเบียดกับเขามาตั้งแต่ตรงไหนอะคะ นั่นนี่ว่าไอ้ลาดพร้าว

ผมก็ขับเรื่อยของผมปกติในซอยก็คือต้องขับช้าอยู่แล้ว

ไปร้านซ่อมรถจักรยานยนต์น่ะนะคะ

คือเจ้าของรถไปต่างจังหวัดแล้วรถมัน
น้ำมันเครื่องแห้งขับแทบไม่ได้
เขาก็ต้องแบบขี่ช้ามาในซอย

นายเมธัศนผลประเสริฐอายุสามสิบ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวาน

ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วพยายามจะเรียก

มาหาที่ร้านมาโวยวายเรื่องที่เขาถ่ายคลิป
แล้วเอาไปแชร์ในโซเชียลบอกว่า

ก็เลยชี้แจงไปว่าตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์บ่อย
ที่ถ่ายคลิปไม่ใช่อะไรก็จะได้มีหลักฐาน
ถ้าเกิดมันมีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายในแม็กซ์คนขี่รถจักรยานยนต์ในคลิปภาพก็เข้าใจ
ก็ขอโทษกันไปก็จบเรื่องกันไป
ก็ไม่ได้รู้มูลสายไปเหตุมาก่อนแล้วผมเนี่ยก็โพสต์โพสต์ในในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะไม่ได้เปิดสาธารณะก็คือ
โพสต์ให้เพื่อนดูแล้วก็ผมก็เขียนแคปชั่นว่าใจเย็นได้ใจเย็นนะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ค่ะจนกระทั่งตัวเจ้าของคลิปเองเขามาหาเรา อ่า
เมื่อเช้านี้ทางวัยรุ่นที่เป็นคู่กรณีกับรถเก่งเนี่ยเขามาหาเรามาหาผม
ว่าเฮ้ยพี่โพสต์ทำไมอะไรอย่างนี้เห็นหน้าผมนะผมเสียหายนะอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยอธิบายให้เขาไปว่าเฮ้ยน้องพี่เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้น้อง
หรือว่าคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียหาย
แต่ว่าการ กระทบกระทั่งกันการมีปัญหากันการใช้รถใช้ถนนในสังคมไทยบ้านเราเนี่ย
มันบางครั้งมันก็ถึงชีวิตเลย
ถ่ายคลิปไว้เนี่ยหนึ่งเป็นหลักฐานเพื่อที่คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะไปใช้ใช้สิทธิ์ทางศาล
ผิดแผกไปจากปกติธรรมดาเนี่ย ให้พึงระลึกเสมอไว้เลยว่า
มีคนเนี่ยมองคุณอยู่นะ ส่วนผู้ชายที่ขับรถเก่งที่อยู่ในคลิปนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าก็อยู่แถวนั้นแหละแถวจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
ทีมข่าวก็พยายามตามหาตัวจะได้ได้ข้อมูลครบรอบด้านนะคะ
แต่ไม่เจอนะคะก็ถ้าหากว่าทางคนขับรถเก่งอยากจะชี้แจงอะไร
กับทางทีมข่าวของเราก็ยินดีนะคะ ว่าตอนนี้เราก็มีข้อมูลจากฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์ ครับ
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปภาพเอาไว้ เนี่ยตรงเนี้ยแหละเขาหาว่า
เขาพยายามจะเบี่ยงออกแล้วรถเก่งก็ไม่ให้ไป ไปเบียดเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยลงไปแล้วไปเปิดประตูเขาก่อน ค่ะ คนขับรถเก่งก็เลยเปิดประตูลงมา
ก็สุดท้ายก็แยกย้ายกันด้วยดีนะฮะ ครับ แยกย้ายค่ะ